เนี่ยนะคะที่ทางญาติเขาก็ต้องการที่จะให้ตอบคำถามเรื่องการเสียชีวิตเหมือนกัน
อันนี้เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ
เป็นคุณแม่ของคุณครูคนนึงนะคะครูผู้หญิงเพิ่งจะได้รับการบรรจุ
บอกขอความเป็นธรรมค่ะเพราะว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
คุณแม่บอกมั่นใจว่านี่อาจจะเป็นการคุณแม่เชื่อมั่นว่ามันเป็นการจัดฉาก
มันเป็นฆาตกรรมแล้วจัดฉากขึ้นมานะคะ
นางเสน่ห์เทพขาวเป็นคุณแม่ของนางสาวเมธินีเทพขาว
เป็นอดีตครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอจุลาพรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเธอเสียชีวิตไปเมื่อเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วันนี้คุณแม่เอาหลักฐานไปพบทีมทนายความชื่อว่ากลุ่มทนายใจดีค่ะ
ขอให้ตรวจสอบเพิ่มเติมถึงสาเหตุการตายของลูกค่ะ
นางเสน่ห์บอกว่าพนักงานสอบสวนสรุปคดีว่าเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายเพราะป่วยซึมเศร้า
ซึ่งคุณแม่ติดใจว่าอาจจะไม่ใช่ความจริง
ก็เลยพยายามรวบรวมหลักฐานพร้อมพยานบุคคลด้วยตัวเองนะคะ
แล้วเอาไปมอบให้พนักงานสอบสวนคนนั้น
แต่ก็ถูกบ่ายเบียงจนกระทั่งพนักงานสอบสวนคนนั้นเนี่ยย้ายไปรับตำแหน่งท้องที่อื่น
หลักฐานที่เกี่ยวกับลูกสาวที่รวบรวมมาได้ก็เลยไม่ได้ถูกนำไปรวบรวมไว้ในสำนวนการสอบสวนค่ะ
ประเด็นที่คุณแม่ไม่ปักใจเชื่อในข้อสรุปก็เพราะว่า
ก่อนหน้านี้ครอบครัวมีปัญหาจากการที่คุณแม่เองไปยืมเงินญาติมาประมาณ แปดหมื่น บาท
แล้วเคยถูกขู่ว่าจะฆ่ายกครัว
แต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าประเด็นนี้จะเกี่ยวข้องไปถึงลูกสาวหรือเปล่า
อันนี้ก็คือเป็นประเด็นหนึ่งที่คุณแม่ตั้งขึ้นมา
ขณะที่ทีมทนายเนี่ยบอกว่าญาติติดใจว่านี่อาจจะไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
เพราะว่าผู้ตายเพิ่งได้รับการ บรรจุตำแหน่งครูไม่นาน
แล้วยังออกรถใหม่ป้ายแดงเตรียมไปสอบใบขับขี่

ซึ่งทีมทนายมองว่าจะเสียชีวิตจากการกระทำของตนเอง
หรือเสียชีวิตจากการกระทำของผู้อื่นมันมีอยู่สองอย่าง
หลักฐานที่ได้รับมาเพิ่มเติมยอมรับว่ามันเป็นความผิดปกติ
ต่างจากการฆ่าตัวตายทั่วไปเหมือนกันค่ะ แยกได้เป็นสองประเด็นก็คือ ตายผิดธรรมชาติโดยที่ว่าตัวเองทำตัวเองตายเอง หรือว่ามีผู้อื่นมาทำให้ตาย ซึ่งจะเป็นคดีฆาตกรรมนะครับ ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นแล้วก็ประสานกับหัวหน้างานสอบสวน แล้วทราบว่าคดีเนี่ยได้รับเป็นคดีชันสูตรพลิกศพก็คืออยู่ในระหว่างสอบสวน
ยังไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าการตายเนี่ยเกิดจากผู้อื่นทำให้ตายหรือไม่
ซึ่งถ้าหากว่ามีพยานหลักฐานที่โยงใจไปถึงการที่มีผู้อื่นทำให้ตาย
ก็จะต้องมีการดำเนินคดีอาญาโดยแยกเป็นสำนวนอีกสำนวนหนึ่งต่อไป
ไม่นานนี้นะครับจะ ปรากฏต่อสังคมว่าคดีนี้นะครับผู้ตายตายเอง
หรือว่ามีผู้ทำให้ตาย เนี่ยค่ะ
แล้วจากการร้องขอของคุณแม่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ย

เพราะว่าพบว่ารายละเอียดในประเด็นหลักฐานต่างยังไม่ชัดเจน
ทางรองภูมิกับการสอบสวนสภ.หาดใหญ่ยืนยันว่าจะเร่งดำเนินการ
และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายให้เร็วที่สุดนะคะ
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบย้อนหลังช่วงเวลาก่อนหลังเกิดเหตุ
พบว่าช่วงวันที่เก้าถึงวันที่สิบครูปลาผู้เสียชีวิต
จะเดินทางด้วยรถคันใหม่ไปธุระส่วนตัวไปโรงเรียนก็จะใช้รถคันใหม่
มีผู้มนุยการคนสนิทประกบไปด้วย
วันที่สิบสองผู้อำนวยการเอารถไปจอดฝากไว้ที่บ้านญาติ
ขณะเดียวกันก็ยังมีข้อมูลด้วยนะคะ
ญาติคนนั้นมีการแจ้งให้ครอบครัวตัวเอง
บอกว่าครูปลาเนี่ยไปกู้เงินสหกรณ์มาซื้อรถห้าแสน
แล้วก็มีการทวงเงินไปที่แม่ของครูปลาด้วย
วันที่สิบสามซึ่งเป็นวันที่ครูปลาเสียชีวิต
ก็สังเกตได้ว่าครูปลาไปถึงจังหวัดสงขลา
แล้วก็แชทคุยกับเพื่อนโทรคุยกับแม่
ซึ่งแม่ก็กำชับให้ญาติที่รับฝากรถ

จนกระทั่งสองทุ่มเนี่ยแม่ได้รับแจ้งว่าครูปลาผูกคอตาย
วันนั้นเนี่ยคนใกล้ชิดยืนยันว่าครูปลาก็ปกตินะคะ ครับ
ไม่ได้เครียดไม่ได้เศร้าซึม
แต่ว่าเขาสรุปบอกว่าฆ่าตัวตายจากโรคซึมเศร้า
วันที่สิบสี่ธันวาคมแม่เปิดโรงศพของลูกสาว

แล้วปรากฏว่าพบร่องรอยผิดสังเกตหลายแห่งค่ะคุณนัทพงศ์
ไม่ว่าจะเป็นรอยรัดที่คอนะคะ

แล้วก็ยังมีรอยแผลเป็นจุดจากความร้อนตามร่างกายด้วย
โอ้โหคุณแม่ก็เลยบอกอันนี้ไม่ใช่การฆ่าตัวตายจากซึมเศร้า

อยากจะให้มีการชนะสูตรอีกรอบหนึ่ง
จนกระทั่งวันที่สิบห้าธันวาคมนะคะ
ก็พบข้อมูลว่าเงินในบัญชีของลูกถูกโอนออกไป
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคมเช่นเดียวกันค่ะ

ก็เลยทำให้ในวันนี้มีการส่งสำนวนกลับมาที่
สภ.หาดใหญ่ให้มีการสอบสวนใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามคดีนี้กันไปนะคะ